ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่จันทบุรีค่ะ
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อากาศหนาว
ทุกคนอยากได้ไออุ่นรวมถึงทุกตัวด้วย
งูเห่าโผล่อีกแล้วนะคะคราวนี้
ไปติดตาข่ายหลังบ้านค่ะ
เชื่อว่าน่าจะขอหลบไปซุกไออุ่นด้วยคน
แต่บางทีอย่างที่บอกเขามาหาไออุ่น

เพราะว่าเป็นงูเห่ายาวกว่าหนึ่งเมตร
โอ้โหดูแม่เบี้ยก็มานะคะ

วิทยุหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยู
ธรรมสถานจันทบุรีก็ได้รับแจ้งมา
จากนายพงวราศิษย์ผลพฤกษาวัย สี่สิบสาม ปี

ที่ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ

งูเห่าตัวนี้เนี่ยยาวกว่าหนึ่งเมตร

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องใช้บวกอุปกรณ์เนี่ย
จับงูเอาไว้แล้วค่อยนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สอบถามนายพงวราศิษย์เจ้าของบ้านก็บอกว่า

ก็เลยออกไปดูหลังบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตกใจเลยค่ะเพราะเห็นงูตัวใหญ่เนี่ย
กำลังพันดิ้นบิดติดอยู่กับโอนตะข่ายหลังบ้านนี่แหละ
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นงูจงอาง
แต่พอตรวจสอบดีแล้วเนี่ยออกเป็นงูเห่า

รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้าช่วยเหลือค่ะ

การว่าช่วงนี้งูน่าจะเข้าบ้านคนกันเยอะหน่อย

ก็เลยมาขอหาที่อุ่นตามบ้านเรือน
แทนการอาศัยอยู่ในป่าเย็นๆนั่นเอง